มาดูเรื่องนี้คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเรื่องของเด็กเหมือนกัน
แต่เป็นเด็กอายุเพียงแค่สามขวบ
น้องหายตัวออกจากบ้านไปแล้วปรากฏว่าคือทุกคนพยายามช่วยกันตามหาอย่างสุดความสามารถ
ที่จังหวัดแพร่ตามหาน้องกันประมาณสักสิบห้าชั่วโมง
จนสุดท้ายพบร่างน้องแล้วนะคะ อะปฏิบัติการค้นหาก็เริ่มกันตั้งแต่ช่วงสายของเมื่อวาน
ตำรวจเนี่ยหลังได้รับแจ้งว่ามีเด็กหายออกไปจากบ้านอยู่ที่พื้นที่บ้านทุ่งศรีอำเภอร้องกวางที่จังหวัดแพร่
ปรากฏว่าก็ไปทราบว่าน้องที่หายออกไปเนี่ยก็คือชื่อเด็กชายภูวริศศรีภูมินหรือชื่อเล่นว่าน้องภูผาวัยสามขวบ
ชาวบ้านเนี่ยช่วยระดมกำลังกันออกตามหาโดยรอบบริเวณแต่หาไม่เจอเลยนะคะยายของน้องเนี่ยนางผ่องศรีเขื่อนเพชร
ยายเล่าแบบนี้พ่อกับแม่ของหลานน่ะแยกทางกันไปแล้ว แล้วยายเนี่ยแหละเป็นคนดูแลเลี้ยงหลานเอง
แล้ววันนี้คือให้หยุดเรียนเพราะว่าหลานอะป่วยเป็นหวัดก่อนเกิดเหตุอะ
ก่อนที่หลานจะหายไปยายก็ทำงานบ้านอยู่นั่นแหละ
ให้หลานเล่นอยู่ข้างล่างเพราะยายอยู่บนบ้านลงมาเอาไม่เห็นหลานเรียกหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ไปช่วยขอให้ชาวบ้านไปตามหากันหน่อยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาทำการช่วยเหลือ
ต่อมาทีมกู้ภัยค่ะแล้วก็ชาวบ้านไปออกตามหาบริเวณรอบบ้านอีกนะคะ
ไปทั้งบริเวณริมห้วยแม่คำมีพร้อมเจ้าหน้าที่ประสานขอชุดนักประดาน้ำไปค้นหาตามลำห้วยกันด้วย
ทีนี้มีการไปพบรองเท้าของเด็กด้วยตกอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปสักหนึ่งกิโล
แต่ว่ามีการเอามาให้ญาติดูเนี่ยปรากฏว่าอันนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ของน้อง
ชาวบ้านก็เลยค้นหากันต่อเพราะยังมีความหวัง บริเวณด้านหลังวัดทุ่งศรีและตามหาในจุดต่างๆ
ทีนี้พอถึงช่วงเวลาสักประมาณสองทุ่ม เจ้าหน้าที่เขาเลยยุติการค้นหา ครับ
แต่คุณผู้ชมคะในการยุติการค้นหานี้มันมีดราม่าเกิดขึ้น ใช่ฮะ
เขาบอกว่ามีคนซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นญาติน้องภูผามีการไปโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่า
งงใจกับหน่วยกู้ภัยมันไม่ใช่ดาราหรอกครับถึงได้ยุติการค้นหาง่ายๆแบบนี้
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าให้ใจเย็น
แต่ญาติคนดังกล่าวตอบว่าเย็นยังไงไหว
เรียกประชุมแล้วบอกยุติการค้นหาเนื่องจากอาจเกิดอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ได้
แถมยังบอกว่าเดี๋ยวจะค้นหาอีกทีตอนเก้าโมง
ทำให้ทีมงานหน่วยกู้ภัยแคปหน้าจอไว้ทันก็เลยทำให้เพื่อนหน่วยกู้ภัยบางคนไม่พอใจ
เพราะการทำงานของกู้ภัยช่วงกลางคืนมันอันตรายและการทิ้งพื้นที่ไปอยู่ตรงนั้นหากมีเหตุในพื้นที่
กู้ภัยก็พยายามชี้แจงแต่ว่าทำงานกลางคืนมันยากนะฮะอันตราย
แล้วก็จะค้นหาอีกครั้งตอนเช้าและท้าที่สุดพอการค้นหาตอนเช้า
พบพบรองเท้าของน้องภูผา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเจอรองเท้าน้องภูผาและท้ายที่สุดก็เจอว่าน้องภูผาจมน้ำจริงคุณ
รองเท้าอันนี้กู้ภัยถามถามทางญาตินะทางครอบครัวใช่รองเท้าของน้องไหมใช่รองเท้าของน้องไหม
ญาติบอกใช่ คุณและสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นศพนะ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าสุดท้ายก็มาเจอน้องนะคะเพราะว่าไปเจอร่างน้องในสักช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่ม
ร่างของน้องภูผาเนี่ยไปลอยติดอยู่ใต้ต้นไผ่ค่ะบริเวณลำห้วยแม่คำมี
ก็เลยแจ้งให้ทีมกู้ภัยเอาร่างของน้องขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็มีการส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก่อนจะพบร่างเนี่ยญาติเองก็เป็นห่วงนะ
ก็มีการไปหาหมอดูทำนายต่าง
หาจุดที่คาดว่าน้องจะอยู่คือก็เอาทุกทางที่จะช่วยได้
หมอดูคนนี้มีการเคยบอกด้วยนะบอกว่าน้องอยู่ใกล้หนองน้ำนั่นแหละ
ให้ญาติไปทำการจุดทูปขอขมา
ขอให้แม่ธรณีเนี่ยแม่คงคาค่ะ
เปิดทางนะคะให้พบน้องโดยเร็ว
หมอดูยังบอกด้วยนะจะเจอก่อนที่ทูบจะหมดด้วย
และให้ไปหาบริเวณที่ใกล้ๆกับเล้าไก่ค่ะ
สุดท้ายเป็นเหตุสลดนะสำหรับน้องภูผานะ
เสียชีวิตจมน้ำจมท่านะครับ